ข่าวใหญ่แน่นอนวันนี้แล้วก็จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปหลายแง่มุมนะครับ
บางคนเนี่ยนะฮะเปิดไปดูสื่อบางสื่อโอ้โหโพสต์
โพสต์พาดหัวซะบางทีมันเป็นไปตามในคลิปหรือเปล่า
ที่ผมกำลังพูดถึงคือร้านเหล้าแห่งหนึ่งแถวเอกมัยนะครับ
มีการทะเลาะวิวาดกันแล้วเขาบอกว่า
คนหนึ่งนะครับที่อยู่ในการทะเลาะวิวาส
เหมือนจะเป็นสสกทมพรรคก้าวไกลดูคลิปก่อนฮะ ค่ะ

ร้านนี้เอกมัยซอยสิบสองเป็นร้านที่มีภาพในโซเชียลบ่อยๆว่า
คนของพระเก้าไกลแล้วก็คณะเก้าหน้ามักจะไปกัน

แล้วในคลิปนี้ที่เขาบอกว่าแล้วคนไหนที่คล้ายสสก้าวไกล

นี่คุณผู้ชมนี่คือคลิปตอนพีค
แต่คุณผู้ชมไปดูต้นเรื่องต้นสายปลายเหตุตั้งแต่ต้นคลิปฮะ

ว่าผู้ชายที่ยืนอยู่เสื้อยืดสีดำเนี่ยอันนี้คือต่างชาติ ต่างชาติคนที่เปิดให้ดูพฤติกรรมเขาดูของเขา ครับ เขาทำอะไรนะเตะเก้าอี้ คือเหมือนพยายามจะมามีปฏิ
มันก็เป็นอย่างที่ค่อยๆไล่เรียงมาที่คุณผู้ชมเห็นในคลิป ไล่ไปเลยนะคะ คือจังหวะนี้ อืม นี่แหละ
เป็นจังหวะที่อะเหมือนกับจะไม่มีอะไรแล้วนะ แต่ดูจาก ครับ
เวลา อ่าเนี่ยสส ก้าวไกลก็มานั่ง นั่งข้างๆผู้หญิง ครับ อ่า
คนนั้น สักพักหนึ่งชายต่างชายชาวต่างชาติเดินมาแล้ว อ่า ครับ
เดินเข้ามาประชิดตัวผู้หญิง นี่รอบรอบที่สองนะครับรอบที่สองที่เราเห็น
เดินเข้ามาอยู่ด้านหลังผู้หญิงที่นั่งกับโต๊ะ ที่คล้ายสสก้าวไกล
แล้วทำอะไรทำอะไรเฮ้ย เออ เหมือนเอาตัวดันผู้หญิงอะ
เข่าหรือตัวไม่รู้ผู้หญิงคือจะติดหน้าแบบโยกไปข้างหน้า ไม่หยุดแค่นั้น
ก็สะกิดว่าคุณประมาณว่าคุณรู้จักป่ะ คุณรู้จัก เออเนี่ยพยายามเอามือปัดด้วยนะ
ตบพัวแล้วตบพัวเป็นคลิปเมื่อกี้แล้ว นี่ไง แล้ว
แล้วหลังจากนั้นมันไม่มันไม่หยุดไงคุณผู้ชม
แต่จังหวะนี้เห็น ไหมคือผู้ชายเสื้อดำอีกคนนึงที่เข้าไปรุมด้วยอะเนี่ย
อันนั้นน่ะก็เป็นเพื่อนของคนที่ คล้ายสสนะ
มันกลายเป็นการไปรุมแล้วอะค่ะตอนนี้แล้วคนก็พยายามมามาแยก
แต่ทีนี้คนไม่รู้ไงคนไปเห็นคลิปช็อตนี้
ช็อตที่ไปเตะช็อตที่ไปลุมอะแล้วบางทีเอาไปพาดหัวกันก็บอกว่า
อ้าวนี่กลายเป็นว่าเหมือนกับสสฝั่งทางก้าวไกลมาทำเหตุการณ์แบบนี้
ทำพฤติกรรมแบบนี้เหรอ อันนี้พวกคุณ
พวกคุณสามคนเบิร์ดดอมน้ำแข็งพยายามจะเข้าข้างสสก้าวไกล

เขาเปิดให้ดูแต่แรกว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
จะบอกว่าจริงแล้วเนี่ยทางร้านเขาให้คลิปเต็มเรามาสองนา ทีห้าวิ อ่า
แล้วคือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราจะเอาไปใช้เล่าข่าวให้ใช้คลิปตัวนี้ในการเล่าข่าวครับ
จะได้เห็นพฤติกรรมพฤติการของทุกฝ่ายว่า ใครทำอะไรแล้วมันเกิดเหตุการณ์อะไร อืม

จากนั้นคุณผู้ชมตัดสินใจแล้วล่ะว่าใครผิดใครถูก
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะทางตำรวจว่ายังไง
ผู้ก่อเหตุคือนายจรยุทธ์จตุพรประสิทธิ์

ไปแตะตัวสาวนะครับ อ๋อนี่ฮะแสดงว่าแสดงว่าเรา ที่เราบอกว่า คล้ายชายชาวต่างชาติเขาชื่อในเชษนะ
อ๋อเหรอ เออเขาบอกเมาแล้วเดินพลาดไปแตะตัวสาวของที่ร่วมโต๊ะสอสอกันอยู่
แต่ทั้งนี้เนี่ยทั้งนี้เนี่ยนะฮะคู่กรณีทั้งสองฝ่ายไม่ติดใจเอาความกัน
ก็เลยไม่แจ้งความแต่คุณผู้ชมท่อนพีคไปแล้วมาดูองค์ประกอบในคลิปนี้บ้าง
ประกอบอะไรระเบิร์ตเขาบอกว่ามีคนมีคนหน้าคล้ายกันอีกสองคน
นี่นี่ ไม่น่า ดูสิคล้ายไหม คล้ายไหมเสื้อขาวดำ

เสื้อเหลืองนี่ ผมเป็น เอฟ ซี เขา อ๋อเหลือง เออ

ถ่ายคลิปอยู่กับอาจารย์ปียบุตรแสงกระหนกกุลนะคะ
แล้วคุณปียบุตรอยู่หรือเปล่าจริงอยู่ค่ะ
อยู่ตรงขอบสุดเลยอะ ไม่เห็น

ถูกต้อง นี่แหละ นะฮะ แล้วก็เปิดให้ดูตั้งแต่ต้นเลย
ว่ามันเริ่มมายังไงนะคุณผู้ชมกับเหตุการณ์นี้